ก็มีคุณผู้ชมให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของโรคเหงื่อเป็นเลือด
เพราะว่าชื่อโรคอาจจะไม่ค่อยคุ้นหู
แล้วก็เป็นกันไม่เยอะก็เลยสงสัยนะ
เขาบอกเคยเกิดมาแล้วโรคเหงื่อเป็นเลือด
เราเคยเจอเด็กผู้ชายคนหนึ่งเมื่อปี๕๘

ออกตามโอ้โหศีรษะหนังศีรษะออกมาเป็นเหงื่อเลย

ใช่ส่วนน้องพิมออกตามหูอะไรเลยนะครับ
เราก็เลยมาทำความรู้จักกับโรคเหงื่อเป็นเลือดกันหน่อยนะฮะ

ทางการแพทย์นะครับทางแพทย์หญิงรังสิมา
วนิชภักดีเดชาประชาสัมพันธ์ของสมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทย
ให้ข้อมูลบอกว่าเป็นโรคที่มีอยู่จริง
โดยเป็นภาวะที่มีเลือดออกจากผิวหนัง
ปกติที่ไม่มีร่องรอยบาดแผลใด
ก็สามารถที่จะมีเลือดออกได้แล้ว
อย่างเช่นศีรษะฝ่ามือหลังมือหน้าผากใบหน้าซอกพับหรือดวงตา
หรือว่าอย่างน้องพิมออกตามใบหูเนี่ยนะครับ
แต่เป็นภาวะที่พบได้น้อยมาก
ดังนั้นจึงมักสร้างความตื่นตกใจต่อผู้ที่พบเห็น
แล้วก็หลายคนบอกโอ้โหไม่เคยเจอแบบนี้เลย
เป็นโรคประหลาดอะไรกันหรือเปล่านะครับ
ส่วนสาเหตุของโรคนี้คุณหมอบอกว่ายังไม่ทราบแน่ชัดนะครับ

ภาวะความเจ็บปวดทางร่างกาย

รวมไปถึงภาวะทางอารมณ์ผิดปกติ
ก็มีส่วนทำให้เกิดโรคนี้ได้
สำหรับอาการของผู้ป่วยที่เกิดขึ้นนะครับ

บางคนอาจจะมีอาการร้อนนำมาก่อน

ในขณะที่มีอาการตอนที่เลือดออก

หรือว่าน้ำสีแดงจาง

ปริมาณมากหรือน้อยแตกต่างกัน
แต่สามารถหยุดได้เองในเวลาไม่นานนะครับ

ส่วนใหญ่จะพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย

แล้วก็พบมากระหว่างอายุประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ปี

สิบสี่ ปีนะ อย่างไรก็ตามการรักษาภาวะนี้ขึ้นกับสาเหตุ
หากในรายที่ตรวจไม่พบสาเหตุใด
การรักษาจะเป็นไปตามการรักษาตามอาการ
และการรักษาปัญหาทางจิตใจควบคู่กันไปด้วย
จะไม่มีการรักษาที่จำเพาะเจาะจง
ผู้ที่เป็นโรคนี้มักมีอาการอยู่ระยะหนึ่ง
ซึ่งอาจมีอาการหลายเดือนจนถึงหลายปี
แล้วอาการเหล่านี้มักจะหายไปเอง
หมอยืนยันว่าเป็นอาการที่สามารถหายขาดได้นะครับ